วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยความคืบหน้าคดียิงสองหนุ่มสาวเสียชีวิตที่เขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรีนะครับ
ล่าสุดตำรวจได้ออกหมายจับผู้ต้องหาสามคนนะครับ
หนึ่งในนั้นเป็นเสียเจ้าของสถานบันเทิงหลายแห่งในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
สาเหตุก็ยังคงพุ่งไปที่เรื่องของปมหึงห่วงหรือว่าปมชู้สาวนะครับ
ขณะที่ครอบครัวของผู้ตายทั้งสองนั้น
ยืนยันว่าทั้งสองคนไม่ได้เป็นคู่รักไม่ได้เป็นแฟนกันนะครับ
แต่ว่าเป็นเพื่อนที่เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก
ติดตามความคืบหน้าคดีนี้จากรายงานครับ

เขาโทรมาหาอยู่อ้วนโทรมาอยู่บอก
อย่าโกหกผมนะ โกหกเรื่องอะไรอ้วน

แม่ก็ถามน้องแล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกัน
มีอีกคนนึงที่ชื่ออ้ำอยู่ท่ากระโทก็เป็นเพื่อนด้วยกัน
เวลากินมันจะมากินอยู่นี่แหละค่ะ

เด็กตัวเล็กเขาก็ไปลำ

แต่ตัวฟอสเนี่ยจะออกอยากเป็นผู้หญิง
จิตใจเขาน่ะชอบแต่งตัวชอบเป็นผู้หญิงชอบฟ้อนลำ

อะไรได้ตังค์เขาก็เอาเขาเป็นคนที่เขาเข้าคนได้ทุกคน
แต่ขอวิงวอนให้จับคนที่ยิง
กับคนที่ทำไมอยากถามว่าทำไมต้องทำร้ายมันด้วย

ถ้อยคำจากผู้เป็นแม่ของผู้เสียชี
จากเหตุถูกยิงที่เขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรี
ที่กล่าวออกมาด้วยความเศร้าโศกเสียใจ
แม้ว่าจะสูญเสียลูกทั้งสองไปอย่างไม่มีวันกลับ
โดยนางจอมศรีชมพูพื้นแม่ของนายอนันตชัยจริตรำ
หรือฟอสผู้เสียชีวิตบอกว่า
ไม่เข้าใจว่าคนร้ายยิงลูกชายทำไมเพราะทั้งสองคนไม่ใช่คู่รักกันตามที่
เป็นข่าว แต่เป็นเพื่อนสนิทกันและเป็นญาติกัน ทั้งคู่เติบโตมาด้วยกัน อีกทั้งลูกชายก็มีนิสัยเป็นผู้หญิง สอดคล้องกับนางวันเพ็ญนาเมืองรักแม่ของนางสาวปวีณา
นาเมืองรักหรือสปายบอกว่า
ปายและฟอสเป็นเพื่อนที่เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก
ซึ่งที่ผ่านมาก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนเดียวกัน
จากนั้นปายได้ลาออกจากมหาวิทยาลัย
ไปทำงานในสถานบันเทิงที่จังหวัดภูเก็ต
ก่อนหน้านี้ลูกเคยบอกว่ามีเสียอ้วนมาติดพันธุ์
และเสียอ้วนเป็นคนอารมณ์รุนแรงมีอิทธิพลในจังหวัดภูเก็ต
บอกแม่ว่าเคยถูกเสียอ้วนทำร้ายร่างกายหลายครั้ง
ไปทำงานที่จังหวัดนครปฐม
แต่เสียอ้วนยังคงติดตามหา
เมื่อทราบว่าทางครอบครัวของปายจะซื้อรถ
เสียอ้วนได้โอนเงินมาให้หนึ่งล้านบาท
ยืนยันไม่เคยเรียกร้องเงินจากเสียอ้วน

พี่อ้วนบอกหนูว่าจะโอนตังไปให้แม่ล้านหนึ่ง
แต่หนูบอกว่าโอนไปแค่สามแสนพอ

แต่หนูก็ไม่คิดว่าพี่เขาจะโอนให้แม่ล้านหนึ่งจริง

ในส่วนของคดีพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่า
ขณะนี้ได้ออกหมายจับแล้ว สาม คน
คือในปัญญายิ่งดังหรือเสียอ้วน

พร้อมขออนุมัติศาลจังหวัดพัทยา
เพื่อออกหมายจับบุคคลทั้งสามคน
ในความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
พกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน

หรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ต่อมาตำรวจได้จับกลุ่มนายสายันตามหมายจับศาลจังหวัดพัทยา
เป็นบุคคลที่คอยรายงานความเคลื่อนไหวของผู้ตายทั้งสอง

จนกลุ่มคนร้ายตามมาก่อเหตุดังกล่าว
และเชื่อว่าอาจมีผู้ร่วมขบวนการอยู่ที่ภูเก็ตด้วย

ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปที่จังหวัดภูเก็ตแล้ว
เชื่อว่าพยานหลักฐานที่มีจะเอาผิดเสียอ้วนได้
หลังมีความเกี่ยวข้องกับผู้ตายที่เป็นผู้หญิง
ซึ่งเคยเป็นลูกน้องเก่าที่เสียอ้วนชอบพอ
จึงมุ่งปมเหตุไปทางชู้สาว
ส่วนรายละเอียดว่าใครเป็นคนยิงยังไม่ชัดเจน
และพฤติการก่อเหตุยังไม่เปิดเผยมากนัก
เพราะคาดว่าจะมีผู้ร่วมก่อเหตุมากกว่านี้